คุณอาทศพลหิมพานนะคะ
คือต้องบอกว่าในยุคสมัยนี้
ในฐานะนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ
ทศพลก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐเลยบอก
ว่าตอนนี้พี่น้องคนลุกทุ่งเดือดร้อนกันมากนะคะ
บางคนไม่มีงานแล้วก็ทำให้ไม่มีเงินด้วย
ก็เลยวอนขอแหละรัฐบาลเห็นใจนะในฐานะอาชีพศิลปินอิสระอย่างพวกเราเนี่ยนะ

ส่วนเรื่องที่วงดนตรีของแม่นกน้อยอุไรพรที่ตอนนี้ติดหนี้สินอีรุงตุงนางวงแทบพังเนี่ย
คุณอาทศพรบอกว่าก็พอทราบเรื่องอยู่บ้างแล้วก็พยายามยื่นมือไปช่วยนะ
โดยวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะคะจะมีการประชุมสมาคม
และจะแจกของให้กับคนลุกทุ่งที่เดือดร้อนกว่าสามร้อยชีวิต
ที่วัดใหม่พดุงเขตอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีด้วยจ้า
สมาคมเราเนี่ยก็จะนำเงินเนี่ยนะครับพร้อมถุงยางชีพ
เงินในส่วนหนึ่งแจกให้กับสมาชิกทั้งหมดสามร้อยกว่าคน

นักร้องลูกทุ่งด้วยแล้วก็สมาชิกของสมาคมนักร้องลูกทุ่งด้วย
ศิลปินเราเดือดร้อนมากแล้วก็คือเราก็ต้องยอมรับว่า
เหตุการณ์ตรงนี้ทุกคนก็ต้องมีผลกระทบ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องดาราตลกนะฮะ
ก็หวังไว้ว่านะครับทางรัฐบาลจะมีการปลดล็อกให้เราได้ทำงาน
ในเดือนมิถุนายนอีกหนึ่งเดือนเพราะว่ากรกฎานี้เข้าพรรษาแล้ว
เขาก็มาจัดงานกันแล้วเข้าหน้าฝนพระเข้าพรรษากันแล้ว
ก็ขอให้ทั่วถึงนะพยายามพินิจพิจารณามาถึงศิลปินอย่างพวกเราด้วย

ก็เข้าใจว่าได้รับผลกระทบกันทั่วถึงเหมือนกัน

ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันน่าเห็นใจนะคะ
ใจรออีกสักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวรัฐบาลก็คงจะมาปลดล็อกทั้งหมดนี่แหละค่ะ